ดิฉันเคยไปว่ายน้ำที่ฟาร์มจราเข้อยู่บ่อย

ตั้งแต่ขึ้นมานั่งเนี่ยเคยเห็นเขาฟาดแทร่บ้างยัง

พี่อยากให้เจมส์ยืนแล้วทำกึ๊ดให้ดูหน่อย